กลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลค่ะ คนเขาก็ลือกันว่าอุ๊ยอาหลองถูกภรรยาไล่ออกจากบ้าน
แล้วก็ไปตกระกรรมลำบากนี่อาหลองอายุเยอะแล้วนะแปดสิบหกปีแล้ว
ใช่ค่ะ ผู้กำกับอาวุโสนะคะ คุณฉลองภักดีวิจิตรนะคะ แต่งงานไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ภรรยาชื่อคุณพิมอายุห่างกันสี่สิบกว่าปี ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีข่าวว่าภรรยาไล่ออกจากบ้านแล้วอยู่อย่างลำบากแล้ว
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้มานะคะ

ฉลอง ภักดีวิจิตรผู้บุกเบิกละครแนวแอคชั่นทางช่องเจ็ดสีในนามบริษัทบางกอกเรดิโอวิชั่นจำกัด
ได้รับฉายาว่าเจ้าพ่อหนังแอคชั่นกับโซโลแกนติดหูที่ว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อม
และในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฉลองภักดีวิจิตรได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงผู้กำกับภาพยนตร์ประจำปี สองพันห้าร้อย
ส่วนชีวิตครอบครัวของฉลองได้สมรสกับสุมนพักดีวิจิตร
เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยเก้า มีบุตรด้วยกัน สาม คนคือ เฉิด กัน และบุญจีรา ภักดีวิจิตร
ภายหลังภรรยาเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งตับเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พศ สองพันห้าร้อย
จากนั้นไม่นานก็ได้เข้าพิธีแต่งงานใหม่กับแฟนสาว พิมสุภักอินทรีย์วัย สามสิบแปด ปี
ที่จังหวัดศรีสะเกดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมในปีเดียวกัน
หลังจากที่ทั้งสองคนคบหากันเพียงสี่เดือนเท่านั้น
จากนั้นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งคู่ได้ตั้งบริษัทใหม่
ร่วมกันเป็นบริษัทอินซีออดิโอวิชั่นจำกัด
ท่ามกลางกระแสดราม่าจากสังคมรวมถึงลูกสาวและลูกชาย
ที่ออกมาโพสต์ระบายความในใจผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว

ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยการพาดพิงถึงบุคคลที่สาม
ที่พยายามเข้ามามีบทบาทใหม่ในครอบครัว
แรกก็มีข่าวเราก็อยากจะได้นะ

พอมีเวลาก็ก็จะพยายาม ตัดใจเรื่องทายาทยัง
ยังค่ะก็รอให้ปล่อยไปตามธรรมชาติ
แข็งแรงมากค่ะคุณอาแข็งแรงมากตื่นแต่เช้า
และล่าสุดในงานบวงสวงละครเรื่องใหม่
นามค่ายอลองนิวไลน์ของลูกสาวคนกลางแก้วบุญจิรา
ก็ได้ถูกเปิดประเด็นถึงชีวิตรักของฉลองขึ้นมาอีกครั้ง
โดยกู๊ดเฉิดบุญลูกชายคนเล็ก
ได้ออกมาแสดงความเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ

พ่อถูกพี่สาวของภรรยาใหม่ไล่ออกจากบ้าน
ซึ่งผู้กำกับหนุ่มได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ก็เพิ่งรู้จากพี่นักข่าวเมื่อวันก่อนเหมือนกัน ซึ่ง

ถ้าวันไหนพ่อจะกลับมาลูกพร้อมเสมอ

คือบ้านที่พ่อกับแม่สร้างด้วยกันมาตั้งแต่แรก
เพราะฉะนั้นคนที่เข้าบ้านหลังนี้ได้คือคุณพ่อ
และลูกทำใจไม่ได้ที่จะเอาใครเข้ามา
ถ้าสมมุติคุณพ่อมีทายาทกับภรรยาใหม่อะไรอย่างนี้ก็ไม่

เพราะว่าอาจจะคือเป็นความสุขของคุณพ่อ
พ่อสำคัญมากคือยังไงก็อยากดูแลคุณพ่อ
อะไรอย่างนี้เป็นห่วงสุขภาพก็ต้องก็ไปก็ไปหาท่านนะครับ
พูดได้มากที่สุดคือพ่อมีปัญหาอะไร
คุยกับลูกได้เสมอนะ

ทางด้านผู้กำกับอาวุโสฉลองพักดีวิจิตร
ได้เปิดออฟฟิศใหม่ห้องเล็กย่านรัชดา สามสิบสอง
เปิดใจผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นตอนนี้

ร่วมกับครอบครัวของภรรยาพิมพิมสุพักจริง
เพราะต้องการออกมาอยู่กันสองคน
ไม่ได้ถูกไล่ออกจากบ้านตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด เปล่าเลยค่ะเพราะปกติแล้วพิมกับคุณอาก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ความสะดวกเป็นตัวของตัวเอง เราก็ ออกมาอยู่ด้วยกันอาก็พยายามอยู่นะ พยายามอยู่ แปดก็หมอก็บอกว่า แปดแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดไม่มีปัญหาเรื่องผู้ชายนะ ได้ครับ ถ้าตัวสเปิร์มแข็ง ได้เหรอคะ
ก็ให้ปล่อยเป็นตามธรรมชาติชีวิตพิมกับคุณอาทุกวันนี้ก็มีความสุขดี
แล้วก็วันไหนที่เรารู้สึกเหนื่อยท้อ
ก็มีคนนี้ที่อยู่ข้างพิมตลอด
คิดว่าคงเลิกกันยากนะคะ